มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นอาการของคุณลุงวัยเจ็ดสิบปี
คุณลุงคนนี้เนี่ยเหมือนกับมีความเครียดแล้วก็ป่วยด้วย
แล้วก็อารมณ์ร้อนด้วยอยู่ดีจุดไฟเผาตัวเอง
อายุเจ็ดสิบแล้วนะคะแล้วตอนนี้อาการล่าสุดเนี่ย
บอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงซึ่งภรรยาก็บอกว่า
เจ้าตัวเนี่ยนิสัยค่อนข้างที่จะโมโหร้าย
สาเหตุที่จุดไฟเผาตัวเองเนี่ยสงสัยว่าจะเครียดนะคะ
กรณีจากนายสุพศสุยะอายุเจ็ดสิบปี
ก่อเหตุใช้น้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาตัวเอง
บาดเจ็บสาหัสบริเวณข้างทาง
ถนนเจริญเมืองซอยแปดตำบลท่าสาราอำเภอเมืองเชียงใหม่
ช่วงค่ำวานนี้เนี่ยจากการสอบถามพยานในที่เกิดเหตุทราบว่า
เห็นชายคนนี้มาบริเวณริมทางแล้วก็ถือขวดน้ำมันมาด้วย
จากนั้นก็เอาขวดนี้ราดตัวเองเลย
แล้วก็ใช้ไฟแชคที่นำติดตัวมาจุดไฟเผาค่ะ
ระหว่างนั้นมีชาวบ้านและญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ยมาเห็นเข้า
ก็รีบไปช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้ร่างกาย
แต่ไฟเนี่ยก็ลุกไหม้ร่างกายไปแล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบเลยนะคะ
ทำให้ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส
ก่อนที่จะมีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าทำการช่วยเหลือ
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเช้
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดที่คุณลุงจุดไฟเผาตัวเองอีกครั้ง
จะไปสอบถามความคืบหน้านะคะแล้วก็ได้พบกับภรรยาของนายสุพศ
คือนางวันดีสุยะอายุหกสิบเก้าปี คุณยายเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่า
คุณสุพธเนี่ยมักจะชอบโมโหหาเรื่องตลอดเวลา
ประกอบกับเจ้าตัวป่วยเป็นอามภาษณ์ด้วยคงจะเกิดความเครียดและอยากฆ่าตัวตายค่ะ
ก็เลยก่อเหตุเผาตัวเองดังกล่าวนะคะฟังเสียงของภรรยาผู้บาดเจ็บค่ะ
อาการล่าสุดของนายสุพธเนี่ยนะคะนางวันดีบอกว่า
ลูกสาวก็เดินทางไปติดตามอาการที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ซึ่งแพทย์ก็ยังคงต้องดูแลอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
อาการถือว่ายังคงน่าเป็นห่วงนะคะเพราะเกรงว่าแผลเนี่ยอาจจะติดเชื้อได้ค่ะ